บ้านของหนุ่มก้าวจิรายุคือโดนโจรเนี่ยย่องเบาเข้าไปงัดบ้าน
ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยเจอเป็นรอยเท้าเปื้อนโครนเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหวันนั้นคืนเดียวโดนพร้อมๆกันห้าหลังนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อช่วงสักเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นักแสดงหนุ่มอย่างก้าวจิรายุละอองมณี ก็ได้เดินทางมาที่สอนอสายไหมนะคะ
มาแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน
มาพร้อมกับแม่ก้อยค่ะซึ่งแม่ก้อยเนี่ยก็มาที่โรงพักด้วย
หลังจากที่แจ้งความหนุ่มก้าวก็มาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าเมื่อเช้าแม่ก้อยพบว่าบริเวณห้องรับแขกมันมีรอยเท้า
เหมือนเป็นรอยเท้าแล้วก็เดินวนไปวนมาค่ะ
ตอนแรกนะแม่ก้อยก็เข้าใจว่าเนี่ยเป็นรอยเท้าของลูกชาย
เป็นรอยเท้าของน้องก้าวที่กลับบ้านช่วงดึก
แต่ทางก้าวเองเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่รอยเท้าของก้าว
ตอนนั้นแม่ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะแปลว่าเมื่อคืนน่าจะมีคนแอบย่องเข้ามาในบ้านนะสิ
ทางหนุ่มก้าวจิรายุแล้วก็แม่ก้อยเนี่ยก็เลยไปตรวจสอบรอบบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม
สินต่างยังอยู่ครบนะไม่ได้มีอะไรหายไป
แล้วก็ไปเจอประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ
บริเวณลอยต่อจากสวนหลังบ้านเนี่ยมันมีร่องรอยเหมือนกับมีคนมางัด
ก็เลยสอบถามในไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน
ทีนี้พอถามไปเท่านั้นแหละโอ้โหไลน์เด้งมาเพียบเลย
ลูกบ้านคนอื่นทั้งหมดห้าหลังห้ารายค่ะ
ก็แจ้งข้อมูลบอกว่าโดนเหมือนกันเมื่อคืนนี้ที่บ้านถูกโจรกรรม
บางหลังเนี่ยนะโดนขโมยเงินไปด้วย
หลังก็โดนรื้อค้นทรัพย์สินต่าง

ก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
เพื่อให้ตำรวจดำเนินการจับกลุ่มคนร้ายนะคะ
ผมไม่ได้มีอะไรหายแต่ว่าก็แบบเหมือน
ก็เข้ามาในบ้านแล้วก็แบบเห็นเป็นเป็นเหมือน
เขางัดไอ้หน้าต่างตรง ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เข้ามาแล้วก็มาเดินเดินในบ้านอะไรอย่างนี้

คือแบบมันชัดเพราะว่าเหมือนเขาเข้ามาทางสวนอะไรอย่างนี้
แล้วเขาเหยียบต้นไม้เหยียบพวกดินอะไรอย่างนี้เข้ามา
มันก็เลยแบบเป็นรอยใช่ใช่ก็ปีนเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับใช่
ใช่ครับก็แม่ก็มาถามว่าเฮ้ยนี่เท้าผมแล้วผมก็ไม่ใช่
ผมเข้า เรา เราไม่ได้แบบไปเข้าทางประตูนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูคลิปหน่อยค่ะ
คลิปที่แม่ก้อยถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยเนี่ยคือในบ้าน
แล้วปรากฏว่ามันมีรอยเท้าที่เปื้อนดินอยู่เต็มเลย
อันนี้คือที่ห้องรับแขกนะคะแล้วก็ประตูทางเข้าห้องรับแขกเนี่ย
นี่แม่ก้อยก็ถ่ายไว้ให้เห็นชี้ให้ดูเลยเห็นไหม
หลังม่านเนี่ยค่ะก็มีร่องรอยการถูกงัดแงะ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นรอยเท้าเปื้อนโครน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปถึงเหมือนกันนะ
ไปที่บ้านน้องก้าวเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าทางครอบครัวของน้องก้าวบอกว่า

เพราะกลัวว่าร่องรอยของคนที่บุกเข้ามางัดบ้านจะศูนย์หาย

เลยอยากจะขอเก็บหลักฐานที่มีทั้งหมดเนี่ย
ให้มันคงเดิมเอาไว้มากที่สุดก่อนนะคะ
แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ของสนสายไหมลงพื้นที่เก็บหลักฐานก่อนนะ
แล้วค่อยให้สื่อเข้ามาเก็บภาพตามที่อยากต้องการเลย
ค่ะนอกจากบ้านของหนุ่มก้าวแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีบ้านลูกบ้านอื่นที่เสียหาย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือหมู่บ้านนี้คุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านหรูอยู่แถวสายไหม
แล้วเขามีระเบียบเรื่องของการรักษาความปลอดภัยรัฐกลุ่มมาก
รปภรปภอะไรต่างตรวจสอบเข้มงวด
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะมันเหมือนกับโดนคนร้ายเข้ามา
แล้วก็งัดบ้านพร้อมกันในคืนเดียวห้าหลัง
เหตุการณ์แบบนี้ค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้เลยนะคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บหลักฐาน
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ